ท่านผู้ชมครับตามกันเรื่องนี้ต่อหน่อยก็แล้วกันนะฮะ
เพราะว่าหลายคนก็แหม่อดชื่นชมแล้วก็แสดงความยินดีกันด้วยไม่ได้

พี่พรกับน้องเวฟนะพี่พรนะหญิงสาววัยห้าสิบแปดปีกับน้องเวฟ
ชายหนุ่มวัยสิบแปดปีคู่รักต่างวัย
อายุห่างกันเท่าไหร่เนี่ยสี่สิบปี

วันนี้นะครับทุกผู้ชมครับเราไปคุยกับครอบครัวของน้องเวฟมาด้วยนะครับ
เกี่ยวกับเรื่องราวความรักที่เกิดขึ้น
พ่อกับแม่ของน้องเวฟให้คำตอบกับไทยรัฐทีวีเป็นที่แรก

ลูกชายวัยสิบแปดปีไปพบรักกับหญิงสาวอายุห้าสิบแปด

คุณพ่อคุณแม่ของน้องเวฟว่าอย่างไรไปฟังนะฮะ โดนละเนาะที่เฮาเป็นแฟนกัน แต่อ้ายนั้นก็ทันได้มีอิหยัง เลย ผ่านฮ้อนผ่านหน
รื่องราวที่คุ้นเคยจนมาฮอดมือลงเอยได้แต่งงานกัน ย้อนให้ดูก่อนย้อนให้ดูเรื่องราวความรัก

เขาบอกเขาจะแต่งงานกันยืนยันแบบนี้
แต่คุณพ่อคุณแม่ของน้องเวฟเนี่ยอายุน้อยกว่าพี่พรอีกนะ

คุณแม่อายุสามสิบแปดคุณพ่ออายุสามสิบเก้า

ก็มีได้ใช่ไหมมีลูกตอนยี่สิบ
นี่คุณสุชาดาสิริคงผู้สื่อข่าวของเราไปคุยด้วยนะครับ
คือเมื่อกี้เห็นลักษณะเหมือนการ์ดแต่งงานไป

นี่นะฮะคุณพ่อกับคุณแม่ของน้องเวฟนะครับ
น้องเวฟชายหนุ่มวัยสิบแปดปีบ้านอยู่ที่ตำบลสนามแย้
อำเภอธามกาจังหวัดกาญจนบุรี

คุณแม่ของน้องเวฟบอกว่าหลังจากรู้ข่าวว่าลูกชายเนี่ยไปคบหากับ
คุณพรวัยห้าสิบแปดปีพ่อกับแม่ตอนนั้นเนี่ยนะฮะ
คือพ่อกับแม่เนี่ยบอกว่าเริ่มขายขนมไส้ปั้นหรือว่ากุ้ยช่ายนั่นแหละนะ
เพื่อเก็บเงินแล้วก็แบ่งเป็นสามส่วนเลย
ส่วนแรกคือเก็บเงินทุนของวันถัดไป
ส่วนที่สองเก็บไว้ให้ลูกอีกสองคน
ส่วนที่สามเก็บไว้เป็นสินสอดงานแต่งงานของลูกชายในอนาคต
หลังจากลูกชายมาบอกว่ารักนะแม่
รักนะพ่อคนนี้หนูรักจริงอยากจะแต่งงานให้ได้
คือพ่อกับแม่ของน้องเวฟบอกว่าในอนาคตเนี่ยคือตั้งใจว่าลูกชายเนี่ยยังไงต้องเรียนไปด้วยทำงานไปด้วย
แล้วจะได้มีเงินเนี่ยไปขอแต่งงานกับพี่พรให้เป็นเรื่องเป็นราวนะ
ซึ่งแม่เนี่ยแล้วแต่ลูกส่วนว่าที่ลูกสะพ้ายเนี่ยถามว่าโอ้โหแม่แล้วรุ่นกันขนาดนี้คุณแม่เรียกยังไง
คุณแม่สามสิบแปดคุณพ่อสามสิบเก้าแต่ว่าลูกสะพ้ายห้าสิบแปดแม่บอกว่าก็เรียกว่าหนูพร เรียกว่าหนูพร
แม่บอกว่าไม่เคยบอกกับใครมาก่อนนะครับขอบอกกับไทยรัฐทีวีไทยรัฐนิวโชว์เป็นที่แรก
ว่าแม่เนี่ยแอบเก็บเงินมาได้เจ็ดเดือนแล้ว ลูกชายยังไม่รู้เลยตั้งแต่ลูกชายมาบอกว่าแม่ ค่ะ
หนูรักคนนี้คนนี้แฟนหนูนะ แม่เนี่ยเก็บเงินมาให้เจ็ดเดือนแล้วบางส่วนก็ฝากไว้ที่ธนาคารเรียบร้อย
แต่ยังไม่ขอบอกจำนวนก็แล้วกันแม่บอกมันเป็นเคล็ดของแม่บางส่วนยังไม่ได้ฝากแบงค์
อย่างเช่นเวลาเงินขายขนมกุ้ยช่ายในตะก้านี้แม่นับให้เราดูนะฮะมีอยู่พันกว่าบาทจะแยกเก็บเลย ของเวฟไว้สามร้อย
ที่เหลือทำทุนวันรุ่งขึ้นอะไรประมาณอย่างนี้ แม่ของน้องเวฟบอกว่าครอบครัวไม่ใช่ครอบครัวร่ำรวยอะไร ที่ต้องพยายามเก็บเงินเอาไว้
เพราะไม่อยากให้ใครมาว่า ลูกชาย ว่า เอ๊ะ ไป หวังอะไรจาก พี่พรหรือเปล่า นู่นนี่นั่นหรือเปล่าอะไรยังไง ก็เลยอยาก เก็บเงินเอาไว้เยอะๆว่า ลูกชายเนี่ย ไม่ได้ เป็นหลอกลวงฝ่าย หญิงเขา เดี๋ยว คนจะหาว่าฝ่ายหญิงเขาอายุเยอะลูกชายเนี่ยไปหลอกอะไรเขาหรือเปล่า ว่ามันมีบางคนเอ้ยเด็กเข้ามา หลอกผู้ใหญ่ หรือเปล่า เด็กไม่มีเงิน หรือเปล่าอะไร เมนเยอะ แม่มองว่าไงคือ เคยคุยกับว่าเออเนี่ยลูกแม่ไม่ได้ เป็นอย่างนี้นะอะไรเงี้ยมีพูดแบบนั้นกับเขา ไหม ว่าเออเว็บเขาก็ไม่ได้ลอกไม่ได้อะไรนะก็คือรัก ใช่มีคอมเมนต์เยอะ เขาก็เลย อืมแล้วแม่มองว่ายังไงคือเคยคุยกับผู้หญิงไหมว่าเออเนี่ยลูกแม่ไม่ได้

ก็ให้เขารักกันนาน
ไม่ให้เว็บคิดมากก็แม่ก็รักทั้งคู่
นี่ คุณแม่ วันนิพา ฝากไปถึงหนูพร
คุณพ่อของน้องเวฟบอกว่าหลังจากเรื่องราวความรักของลูกชายเป็นข่าวดัง
ก็ได้ตักเตือนลูกชายไปบ้างอย่างเช่น
อย่าไปสนใจคำดูถูกหรือว่าวิพากษ์วิจารณ์จากใครในแง่ลบกับเราก็แล้วกัน

คือพ่อบอกว่าพ่อเชื่อในความรักของทั้งคู่

เหมือนกับว่าทั้งคู่เนี่ยเขาเกิดมาคู่กันอยู่แล้ว
อาจจะเป็นคู่รักตั้งแต่ชาติปางก่อนก็ได้
ถึงมาเจอกันในชาตินี้แม้อายุจะต่างกันสี่สิบปี
หลังจากนี้ก็ขอให้ทั้งคู่เนี่ยตั้งใจสร้างเนื้อสร้างตัวกันต่อไป

เพราะว่าเวฟก็ทำของเขาด้วยของเขาด้วยอยู่แล้ว

เขาจะเป็นแบบถ้าช่วยปั้นนี่ผมก็จ้างลูกนะ
กว่าเขามีสติมอะไรของเขาก็ไม่รู้เขามีของเขา เขาก็ได้รายได้ของเขา
วันนี้เราได้คุยกับน้องเวฟแล้วก็พี่พรนะฮะวีดีโอคอลไป สอบถามสารทุกข์สุขดิบ
กับคุณพ่อคุณแม่ของน้องเวฟพอดีเลย นี่ฮะก็เลยถามย้ำกันว่าเออเป็นยังไงกันบ้างความรัก ค่ะ
ขอย้ำอีกทีก็แล้วกันบางคนบอกทำคอนเทนต์หรือเปล่า ต่อให้บอกว่าจริงแต่บางคนก็ยังสงสัยว่าทำคอนเทนต์หรือเปล่า
นะน้องเวฟยืนยันว่ารักกันจริงนะครับหวังแต่งด้วยนะครับและขอขอบคุณทุกคนที่มาให้กำลังใจ
แม้แต่คนที่เข้ามาบูลลี่ก็ขอขอบคุณเพราะสิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยมันทำให้รู้ว่าเราทั้งสองคนรักกันมากขนาดไหน
เป็นแฟนกันจริงครับ แล้วก็ขอบคุณคนที่ให้กำลังใจ แล้วขอบคุณคนที่แบบมาบูลลี่ด้วยครับ
ทำให้ได้รู้อะไรหลายอย่างครับ
อืมคือเหมือนคล้ายๆว่ายิ่งยิ่งมีคนว่าเราเราก็ยิ่งทำให้ให้เราสองคนรักกันมากขึ้นอย่างนี้ไหม

คุณผู้ชมหลายท่านส่งข้อความมาแบบที่พี่อุ๋ยบอกแหละว่าหน้าเขาคล้ายกันจริง
ผมเห็นที่แรกผมก็เออเขาหน้าคล้ายกัน
ที่เขาบอกคนเนื้อคู่กันบางทีหน้าเขาคล้ายกัน
เหมือนที่คุณพ่อบอกก็อาจจะเป็นเนื้อคู่ในชาติปางก่อนก็ได้ ค่ะ
ปีนี้พี่พรอาจจะมาเร็วไปพี่พรอาจจะในชาตินี้พี่พรอาจจะมาเร็วไปหน่อย

ปีแต่ก็มาเจอกันเห็นไหมหน้าคล้ายกันจริงนะฮะ
เราสอบถามไปยังนักกฎหมายในแง่มุมของกฎหมายนะ
น้องเวฟสิบแปดก็ถือว่าเด็กและเยาวชนนั่นแหละนะฮะ
เรื่องนี้นะครับเรื่องการแต่งงานของคู่รักต่างอายุเนี่ย
ฝ่ายหนึ่งอายุสิบแปดอย่างกรณีน้องเวฟพี่พรเนี่ยทนายความบอกว่า
สามารถจูงมือกันไปจดทะเบียนสมรสได้เลย
เพราะสิบแปดปีบริบูรณ์เนี่ยอันนี้ถือว่าจดทะเบียนสมรสได้แล้ว
ส่วนคู่รักคู่อื่นเนี่ยถ้าจะมีอายุน้อยกว่ากันเนี่ยน้อยกว่า๑๘
เนี่ยอันนี้ต้องระวังแล้วอันนี้ต้องระวังแล้วในแง่ของกฎหมาย
ฟังทนายนะฮะ กฎหมายแพ่งและพาณิชย์เนี่ยบอกเลยว่าถ้าสมมติว่าคุณจะแต่งงานกัน เราขอแค่คุณอายุเกิน สิบเจ็ด ปี สามารถจูงมือกันไป
เขตหรือที่อำเภอหรือที่ที่คุณอยู่อะครับผมสามารถจดทะเบียนต่อเจ้าหน้าที่ได้เลยนะครับผมก็เป็นสามีภรรยาถูกต้องตามกฎหมายกันได้เลยนะครับผม
ถ้าสิบแปดบริบูรณ์นะ ต่ำกว่าสิบเจ็ดนี้ต้องมีคุณพ่อคุณแม่อนุโย่งอนุญาตอะไรพวกนี้ต้อง ค่ะ
ยังเป็นเยาวชนอยู่เนาะมาดูอีกคู่นึงค่ะที่สกลนครค่ะ
ฝ่ายชายอายุสิบเก้าฝ่ายหญิงอายุห้าสิบสอง ใช่ เฮ้ยมีอีกเหรอ

อย่างนี้นะคะ นี่นางจันลานามเมืองรักอายุห้าสิบสองค่ะ
กับน้องตั้งนายวุฒิชัยจันทราชอายุสิบเก้าห่างกันสามสิบสามปีนะคะ
คู่รักคู่นี้คนก็ติดตามให้กำลังใจในโลกโซเชียลเยอะมาก
เขาก็จะมีคลิปอะไรแบบนี้น่ารักเยอะค่ะ
ทีมข่าวของเราก็เลยไปทำความรู้จักกับคู่นี้ดูหน่อยนะคะ
น้องตั้งเป็นนุ่มกำพระแม่อยู่กับยายพ่อบวชเป็นพระ
แล้วก็มาปิ๊งรักกับพี่จันพี่จันเป็นแม่ม่ายนะคะ
นางสาวจันลาท่านเนี้ยสามีเธอเสียชีวิตไป
ก็เป็นคนในหมู่บ้านเดียวกันอยู่ในพื้นที่หมู่เจ็ดบ้านดุงศาลตำบลโพลงาม
อำเภออากาศอำนวยจังหวัดสกลนครเขาดูใจกันตั้งเก้าปีอะ
เก้า ปีเลย โอ้สุดท้ายก็เอ่ยปากสารภาพรัก
เขาแต่งงานอยู่กินกันมาสามเดือนแล้วใช้คำว่าแต่งงานแล้วนะครับ
น้องตั้งยอมรับว่าแอบชอบพี่จันตั้งแต่ปสี่ อืม
ตอนนั้นมาช่วยงานที่บ้านแล้วออกไปหาปูหาปลาด้วยกันบ่อย
นานเข้านานเข้ารู้สึกรักอะรู้สึกอบอุ่นอะ ครับ
ก็เลยมาเปิดใจกับพี่จันตอนอายุสิบเก้าว่าเนี่ยแอบชอบมาตลอดเลยนะ
ขอคบได้ไหมทำพิธีผูกข้อไม้ข้อมือกันเลยนะคะ
สินสอด หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท เงินก้อนนี้น้องตั้งหามาด้วยน้ำพักน้ำแรงของตัวเอง
ครับ ทีนี้พอมีกระแสออกไปว่าโอ้โหทำไมอายุห่างกันขนาดนี้
ตั้มบอกไม่กังวลเลยครอบครัวก็ไม่ปิดกั้นด้วย
บางคนที่มองว่าคบหากันเพราะเงินหรือเปล่ายืนยันว่าไม่จริงนะคะ
คือน้องตั้งบอกคุณแม่ก็เสียชีวิตไปแล้วคุณพ่อบวชเป็นพระคุณยายดูแล
ผมก็ไม่ได้ต้องการอะไรจากพี่จันทร์ผมแค่อยากดูแลอยู่ใกล้
ด้านพี่จันก็เช่นกันค่ะบอกว่าไม่ว่าใครจะพูดยังไงก็ไม่สน
ขอแค่เรารักกันก็พอ บางคนก็ว่าดี บางคนก็อิจฉา
พี่จันบอกคนก็ชอบแซวว่าโอ๊ยอายุปูนนี้แล้วนี่
แต่ฝ่ายชายมาสารภาพรักก่อนนะจ๊ะพี่จันบอก
ถามพี่จันเลยว่าพี่จันมีใจให้ผมบ้างไหมเนี่ย
ก็ทำพิธีผูกข้อไม้ข้อมือกันค่ะ
ครอบครัวของพี่จันก็คือสามีพี่จันเสียชีวิตไปนานมากแล้วนะคะ
พอแต่งงานกับน้องตั้งก็ช่วยกันทำมาหากิน
อยู่กันตามวิถีชาวบ้านครอบครัวทั้งสองฝ่ายไม่กีดกัน
เพราะว่าเขาเห็นเลยว่าตั้งใจที่จะดูแลกันละกัน ครับ แอบฮัก ตั้งแต่ป .สี่ โอ้โห เพิ่น เพิ่นนี่ก็คือไอ้อ้วนนี่ก็คือไปเที่ยวไปเห็นงานเนาะ เออไอ้นี่ก็ จบเบิ่งเพิ่นก็แต่ป .สี่ เนาะลูก ไผแต่งไผนี่ อันนี้มาแต่ง เอิ้นเพิ่นว่าไดลูกชาย เอิ้นเพิ่นกับเพิ่นเพิ่นกับเขาค่ะ เออเพิ่นขาว
ความรักครั้งนี้จะยืนยาวอยู่ ก็บอกว่า
ส่วนคุณยายของน้องตั้งนะคะคุณยายมะลิอายุหกสิบห้า

เราก็ต้องยินดีกับเขาจะไปกีดกันทำไม
ใช่เขาอาจจะเป็นคู่กันมาแต่ชาติปางก่อนเราก็ไม่รู้

คือในยุคสมัยนี้ผมว่าคือผู้หญิงอายุคือสี่สิบกว่า
ไม่ต้องพูดถึงเลยคือยังถือว่ายังสาวยังสวยเลย

เอ้าไม่แต่คนดังหรือว่าคนในแวดวงที่เป็นที่รู้จักห้าสิบกว่า

ใช่เออดีนะก็ชุ่มชื่นหัวใจ